มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยเป็นเหตุการณ์ประทึกนะฮะ
หนุ่มคนหนึ่งเป็นพ่อค้ารับซื้อผลไม้คุ้มครั่งครับ
เลาะกับภรรยาแล้วก็ควักปืนขึ้นมาขู่
ญาติก็แจ้งจำรวจให้ไปจับกลุ่มแต่ว่าถูกยิงสวนกลับมาเป็นการต่อสู้กัน
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็วิสมันฆาตกรรมเสียชีวิตอยู่กลางถนนไปตรวจสอบในรถพบยาบ้าด้วยครับ

ทะเบียนพพจจสี่ศูนย์เก้าเก้านครศรีธรรมราช
จอดอยู่บริเวณเกาะกลางจุดยูเทิร์นฝั่งขาเข้าเมือง
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบร่างของนายประพวิทย์บุญเนื่องอายุ สี่สิบสี่ ปี

เนื่องจากเกรงว่าผู้ตายอาจจะมีการพกพาระเบิดติดตัวมาด้วย
อาจมีวัตถุระเบิดอยู่ภายในรถ
เมื่อไม่พบก็ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิประชามร่วมใจเข้าไปยกศพออกมา

ก่อนหน้านี้ตำรวจได้ติดตามไล่ล่าคนร้ายรายนี้
จากว่าหลบหนีการจับกลุ่มแล้วก็พยายามใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
ตัดสินใจยิงสวนกลับไปก็ไปถูกคนร้าย
เป็นการวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิตเลยนะครับ
หลังเหตุการณ์สงบลงไปตำรวจก็พยายามเข้าไปตรวจสอบแล้วก็นำศพออกมาจากรถ
ก็มีข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งครับในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย
พร้อมญาติญาติเดินทางมาขอรับศพครับ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายมีอาชีพเปิดแผงรับซื้อผลไม้แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันกับภรรยานี่แหละครับ
ภรรยาก็เลยพาลูกสองคนกลับไปอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่
จนกระทั่งนายประภวิษฐ์ตามไปง้อ
โดยอยู่ในอาการมืนเมาเหมือนคนเสพยาเสพติดมาก็พยายามจะข่มขู่ด้วย
แล้วก็ใช้ปืนที่พกไปด้วยยิงใส่ภรรยา

นายประภาวิทย์นั้นกลับใช้วุฒิปืนยิงใส่

ตำรวจก็เลยขับรถไล่ล่าติดตามจับกลุ่มอย่างกระชั้นชิด
โดยถูกนายประภาวิทย์นั้นใช้วุฒิปืนยิงใส่ก่อนเป็นระยะ
จนไปถึงจุดเกิดเหตุบนถนนสายเบนจมะนาพรุ
เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจใช้ปืนยิงใส่ยางล้อ

แต่ว่านายประภาวิทย์นั้นยังไม่ยอมหยุดรถ
แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ตอบโต้อีก
สุดท้ายครับเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจยิงตอบโต้เข้าไปในรถ

โดนนายประภวิษฐ์เสียชีวิตดังกล่าว
แล้วก็จากการตรวจค้นในรถพบยาบ้า
ห่อด้วยกระดาษบรรจุยาบ้าเอาไว้หนึ่งร้อยเจ็ดเมตร

ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ